แต่ว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงฮิตแล้วก็โด่งดังมากในอดีต
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอยากจะให้คุณผู้ชมจำบทเพลงนี้ค่ะ
ย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกัน รักษา โอ้โห อะไรจะร้องเพราะขนาดนั้น

คือคุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยหลายคนจำได้หลายคนคุ้นหูกันดีว่าเพลงที่ฟังไปเนี่ย
คือเพลงที่มีชื่อว่าต่อชอดอขอร้องนะคะ เป็นผลงานเพลงของคุณเพชรโพธาราม ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบอกแล้วว่าหลายคนคุ้นหูกับเพลงนี้กันดีนะ
ส่วนอีกหนึ่งผลงานเพลงก็คือเพลงรักคนชื่อน้อย
คุณแน่นอนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านดิฉันว่ารู้จักกันทุกคน
อยู่กับภรรยาที่ป่วยเป็นโรคอัมพาตนะคะแล้วก็เดินไม่ได้เนี่ยอยู่สองคนลำพังสองคนตายายอย่างเงี้ยคุณ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะคะ แล้วทุกวันนี้คือคุณเพชรบอกว่าไม่มีงานเข้ามาเลย อืม ครับ
เงินก็เลยไม่มีสุขภาพก็เริ่มย่ำแย่ใช่ไหม
ภรรยาก็ป่วยเป็นโรคอำมพลึกอมภาษณ์นะคะ
หูของคุณเพชรก็เริ่มจะไม่ค่อยได้ยินแล้ว
หลังจากที่เขาเคยเกิดอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุไป
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคุณเพชรบอกนะคะพระเนี่ยพระต่างเนี่ย
ไม่เคยซื้อสักองค์ที่ห้อยคออยู่

ไม่ได้เช่าไม่ได้ซื้อใดเลย
แต่คือคุณเพชรเนี่ยได้มาตอนที่เขาไปร้องเพลงให้กับทางวัดต่าง
ต่างบางวัดเนี่ยก็รับเงินครึ่งเดียวอีกครึ่งก็ขอทำบุญกับทางวัดไป
ทางวัดก็เลยมอบพระมาให้แขวนไว้บูชาแบบนี้ค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะคะได้รับผลกระทบทั่วถึงเลย
คุณเพชรเองก็บอกว่าไม่มีใครจ้างงานเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ยังมีคนจ้างให้ไปร้องพงร้องเพลงตามงานวงงานวัดบ้างใช่ไหม

แต่ตอนนี้ไม่มีเลยต้องอาศัยเพียงเบี้ยอย่างชีพ
แล้วก็เบี้ยคนพิการรวมกันประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
แล้วใช้จ่ายตลอดเดือนสองพันแปดร้อยบาท
แล้วก็เงินเก็บบางส่วนก็ต้องเก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาล
แล้วไอ้สองพันแปดร้อยก็ต้องเก็บไว้เพื่อจะเก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลอีก
ทุกวันนี้อยู่อย่างยากลำบากมากนะคะ
ก็เลยอยากจะวอนบอกแฟนเพลงนะให้ช่วยเหลือกันมาบ้าง
ถ้าเกิดว่ามีงานนะเขาบอกว่าแบบนี้
ให้ช่วยเหลือกันถ้าเกิดว่ามีงานเนี่ย
จ้างไปร้องเพลงต่างได้นะคะ
สำหรับแฟนเพลงผู้ใจบุญ
อยากจะช่วยเหลือคุณเพชรโพธารามนะ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อช่วยเหลือไปได้นะคะ
เราให้หมายเลขโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกันนะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะโทรไปพูดคุยกับคุณเพชร
ไปสอบถามหรือไปจ้างงานอันนี้ได้
หรือใครมีความสามารถพอที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินทอง

ก็สามารถโอนไปได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาโพธาราม
ชื่อบัญชีนายจดแหยมสิรินะคะคุณผู้ชมจริงแล้วคุณเพชรบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือในเรื่องของการงานมากกว่านะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ